ดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะเกี่ยวกับสมาชิกสภาเทศบาลแล้วมีเรื่องกับชาวบ้าน
คือเป็นเงินพุ่มกระถิ่นที่ชาวบ้านเขาทำบุญทีนี้เงินมันหายไป
แล้วชาวบ้านเขามีการไปโพสต์พาดพิงถึงแม่ของสอทอ
ฝั่งสอทอไม่พอใจสิเอาพวกมานะเป็นสิบคนเลย
บุกมาด่าบุกมาคมขู่ถึงหน้าบ้านเลยค่ะ
เดี๋ยวดูคลิปเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นหน่อยค่ะ
มีการไปโพสต์พาดพิง
โพสต์ด่ากันเกี่ยวกับเงินทำบุญพุ่มกระถิ่น
ทีนี้มันก็เลยกลายมาเป็นประเด็นเลยค่ะ
แล้วเนี่ยถึงขั้นเอาพวกมาเป็นสิบนะ

เขาบอกว่ามันเกิดอะไรอะทำไมอะ

วันนี้ที่จะเล่าให้ฟังจะเป็นฟังความฝั่งชาวบ้านก่อน
ส่วนฝั่งสมาชิกสภาเทศบาลเนี่ย
ถ้าเกิดว่าพร้อมที่จะชี้แจงก็อยากฟังเหมือนกัน
อันนี้ช่วงที่เกิดเหตุค่ะให้คุณผู้ชมดู
ฝั่งทางนางสาวเฟื่องฟ้าเริกจำนงวัย สี่สิบหก ปีเนี่ยนะคะ
เป็นชาวบ้านหมู่หนึ่งที่ตำบลโคกลอยที่ตะกัวทุ่งของพังงา

ฉันโดนสอทอหรือว่าสมาชิกสภาเทศบาลตำบลโคกลอยเนี่ยนะ
มากันเป็นสิบอะแล้วก็บุกมาหน้าบ้านมาด่ากราด

ทีนี้ตัวคุณเฟื่องฟ้าเนี่ยเล่าให้ฟังนะ
บอกว่าเมื่อวันที่หกพฤศจิกาที่ผ่านมาเนี่ย
ตัวพี่เฟื่องฟ้าเองกับครอบครัวทำบุญติดพุ่มกระถิ่น
หนึ่งพุ่มที่วัดโคกลอยแล้วก็เขียนป้ายชื่อติดที่พุ่มเอาไว้นะ
ทีนี้พอถึงเวลาที่จะเอาพุ่มกระถิ่นนี้
มานับเงินถวายให้วัดเนี่ยเอ้า
ถามว่าเห็นหรือเปล่าพุ่มกระถิ่นที่ติดป้ายเอาไว้
แล้วเห็นด้วยว่าตอนนั้นเนี่ยพุ่มกระถิ่นวางอยู่ตรงกลุ่มของสอทอ
สทเจเจหรือว่านางสาวคมตาศรีมันตาค่ะ
ตอนนั้นน่ะกำลังนั่งนับเงินพุ่มกระถิ่นกันอยู่ไง ครับ
ตัวฝั่งพี่เฟื่องฟ้าก็เลยเข้าไปถามทางฝั่งสอทอว่า นี่
พุ่มกระถิ่นของฉันนี่ชื่อป้ายที่ติดอยู่ก็ของฉันนี่
แล้วใครเอาพุ่มกระถิ่นของฉันมาตรงนี้ ทุกคนเงียบไม่มีคำตอบค่ะ
แต่เรื่องนี้สุดท้ายเจ้าอาวาสมาไกล่เกลี่ยมาพูดคุย
คือเขาบอกว่าตอนที่เจ้าอาวาสให้คุยทั้งสองฝั่งนะ
ฝั่งพี่เฟื่องฟ้าที่เป็นชาวบ้าน ฝั่งสทคมตาหรือว่าสทเจเจเนี่ย ครับ
ก็คือคุยกันตกลงกันนะแต่เรื่องมันไม่จบไง
เพราะว่ามีคนส่งคลิปมาเป็นหลักฐานให้กับทางฝั่งพี่เฟื่องฟ้าชาวบ้านเนี่ยนะ
ส่งคลิปมาเมื่อวันที่สิบพฤศจิกาบอกว่านี่ไง
ให้เห็นไปเลยว่าใครเป็นคนหยิบพุ่มกระถิ่นของพี่เฟื่องฟ้าไป
แล้ววันนั้นที่พี่เฟื่องฟ้าถามก็ไม่ได้คำตอบใช่ไหมล่ะ
ทีนี้พอพี่เฟื่องฟ้าเห็นหลักฐานจากคลิปนั้นเลยไปแจ้งความค่ะ
ไปแจ้งความจะดำเนินคดีที่สภโคกลอยพอตอนค่ำของวันที่สิบเท่านั้นแหละ
นี่คือภาพที่คุณผู้ชมเห็นเห็นไหมรถยนต์คันนี้มาจอดหน้าบ้าน
แล้วดูสิคนลงมาจากรถเพียบเลยอะ มามาทั้งรถเก๋งทั้งมอเตอร์ไซค์เลย
ใช่ใช่ค่ะมากันหลายคันเลยแล้วทั้งผู้ชายผู้หญิงมากันเป็นสิบคนอะ
รวมถึงสทเจเจหรือว่าสทคมตาเนี่ยตะโกนด่าพี่เฟื่องฟ้าอยู่หน้าบ้าน
แล้วก็โกรธไงว่าทำไมฝั่งพี่เฟื่องฟ้าต้องไปว่าแม่ของสอทอด้วย

หาว่าลงเฟสว่าแม่เขารักของรักทุ่งกระถิ่นที่แต่เราเราบอกเราไม่ได้
ไม่ได้กล่าวหาเราไม่ได้ว่าว่ารัก เราเพียงแต่บรรยายสถานที่ว่าเออ
เราไปเจอตรงไหนกระถิ่นที่เราหายมันหายตรงไหนเท่านั้นนะคะ
ไม่ได้ไม่ได้อะไรเลย นี่ไงพอมันเป็นแบบนี้ก็เลยไปแจ้งความค่ะ
ครบเดือนละเจ็ดธันวาแล้วไงก็เลยบอกว่าเอ๊ะทำไมยังไม่มีอะไรคืบ
เลยนะตอนนี้ครอบครัวพี่เฟื่องฟ้าเองเนี่ยก็บอกว่าอยู่กันอย่างหวัด
กลัวแล้วนี่มาชี้ให้ดูหน้าบ้านเลยว่าเนี่ยรถมาจอดตรงเนี้ยแล้วเขา

อันนี้คือภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือวันที่สิบนะคุณผู้ชม

แต่ว่าพี่ก็อยากได้ความเป็นธรรมนะ
อยากให้เจ้าหน้าที่มาช่วยดำเนินการหน่อย
พอได้ฟังแบบนี้คุณผู้ชมอันนี้อย่างที่บอกไงฟังฝั่งความของพี่เฟื่องฟ้า
แต่ฝั่งสอทรอยากฟังเหมือนกัน

ที่เห็นว่าใครหยิบพุ่มกระถิ่นไปเนี่ยชี้แจงหน่อยว่ามันยังไง
ต้องฟังทั้งสอทอคมตาแล้วก็แม่ของเขาด้วยนะ